ชาวเน็ตตั้งคำถามขับรถยังไงพี่เป็นอะไรพี่ไหวหรือเปล่า
เพจควายหลุดถนนเขาแชร์คลิปคลิปนี้มา
เมื่อกี้เป็นเรื่องน่าชื่นชมอันนี้เป็นเรื่องน่าอะไรดีคุณผู้ชม
ไหนลองส่งมากันหน่อยแล้วดูคลิปไปพร้อมกันค่ะ
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้าย นี่ค่ะ ตามตามเพลงที่เขาลงประกอบเลยนะคะ

เลี้ยวออกมาจากซอยคือเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเขาขับมาตามปกติ
แล้วคันนั้นเนี่ยเขาก็เลี้ยวออกมาจากซอยใช่ไหม
อยู่ก็ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ว่าป่วยไหมหรือว่าหรือยังไง
เดี๋ยวก็ขับโยกซ้ายโยกขวาเหมือนกันทางไม่ให้เขาแซง
ไม่พอจังหวะที่เหมือนจะเลี้ยวยูเทิร์นเห็นป่ะคะ
เหมือนเบรกค้างเหมือนเบรกกระตุกอะค่ะเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวถอยเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวถอยอยู่อย่างนั้นอะ

หลายคนบอกแบบนี้ว่าพี่จ๋าพี่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
หรือว่ารถพี่เนี่ยมันถึงเวลาแก่การเข้าศูนย์แล้วจ๊ะ
เกียร์ค้างหรือเปล่ารถกระตุกหรือเปล่าไปเข้าศูนย์เดี๋ยวนี้
หรือจริงแล้วมันเป็นนิสัยพี่ที่ต้องไปเข้าศูนย์กันแน่
คือหลายคนก็บ่นกันนะคะคอมเมนต์กันเยอะเลยบอกว่าแม้น่าจะเจอรถพ่วงซะดีละมั้ง
บางคนบอกคิดว่าคนอื่นจะต้องเกรงหรือกลัวคนขับรถรุ่นนี้ตลอดหรือพ่อจ๋า
ไม่ต้องแพรวเจิดจรัสเกินชาวบ้านพ่อเอ้ย
เขาว่ากันแบบนี้แต่ว่าหลายคนก็บอกนะคะว่า
เอออันนี้มันก็เป็นคลิปช่วงแบบบางช่วงบางตอนเนาะ
ถ้าไปดูก่อนหน้านี้มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนหรือเปล่า
เลยเลยเกิดเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้นเพราะว่าอยู่อยู่แล้วเนี่ย
สมมุติลองนึกภาพขับกันมาอยู่ดีดีอยู่อยู่รถคันนี้จะเกิดอารมณ์อยากจะมา
เหมือนขับรถกวนโอ๊ยชาวบ้านมันก็ดูแปลก
แต่ก็มีอีกหนึ่งความเห็นที่เขาบอกว่าว่า
ถ้ารถคุณไม่สบายหรือรถคุณมีปัญหาจริง
เชิญเข้าศูนย์เถอะค่ะคุณอย่ามาขับเป็นภาระเพื่อนร่วมถนนแบบนี้เลยนะคะ

ออกมาชี้แจงก็ดีค่ะว่าคุณป่วยไหมหรือว่ารถคุณป่วย

เราอยากทราบนะคะแต่ว่าถ้าท่านไหนที่รถสภาพปกติ
อย่าไปทำนะ ไม่ดีนะคะ เอออย่าไปทำ